มีคุณยายคนหนึ่งอายุเจ็ดสิบเอ็ดปี

แต่ว่าสลากนั้นเนี่ยมันดันไปถูกรางวัลที่หนึ่ง
แต่พอจะไปตรวจจะไปหามันหายไปครับ

ไม่เจอมารู้อีกทีคนในระแวกใกล้เคียงในหมู่บ้าน

ก็คือเป็นเลขเดียวกันกับที่คุณยายเขาซื้อ

ถูกต้องก็นี่แหละน่าจะเป็นของเขาก็เลยไปแจ้งความ
ตรวจสอบไปตรวจสอบมาน่าจะเป็นจริง
คุณผู้ชมเพราะว่ามีหลักฐานชัดเจนว่าคุณยายซื้อมาจริง

ใครที่ไปเก็บลอตเตอรี่มาได้
แล้วลอตเตอรี่สามารถพิสูจน์ได้ว่าเป็นของเจ้าของเดิม

ข้อหายักยอกทรัพย์
มีความผิดแต่ว่าต้องพิสูจน์ได้นะฮะมาดูเรื่องราวของคุณยายคนนี้ก่อนคุณผู้ชมครับ
นางทิพย์คันเจริญนางจำเนียนฉายอรุณแล้วก็เพื่อนบ้านก็เนี่ยนั่งจับกลุ่ม
พูดคุยกันไปมาเรื่องของนางประดับจันอวบอายุเจ็ดสิบเอ็ดปี
คือคุณยายท่านนี้เขาไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลมานะฮะเลขท้ายศูนย์ศูนย์ห้าแต่ว่าเขาทำหายไป
แล้วดันไปถูกรางวัลที่หนึ่งครับเลขท้ายศูนย์ศูนย์ห้านี่แหละนะครับ
ก็ในงวดของวันที่หนึ่งธันวาคมที่ผ่านมา
แต่สลากมันหายขณะที่เขาเดินทางไปเป็นแม่ครัวช่วยงานศพของญาติที่วัดบางขวาก
ที่อำเภอสามชุกจังหวัดสุพรรณบุรีครับ
สลากมาตอนช่วงเย็นของวันที่ยี่สิบแปดพฤศจิกายน
ที่งานศพที่วัดที่นางทิพย์คำเจริญแล้วก็นางจำเนียนฉายอรุณ
รวมไปถึงคนที่ชื่อตูนก็ไปซื้อด้วยกันหลายคน
ทุกคนต่างต้องการเลขท้ายศูนย์ห้าเหมือนกัน
แต่ก็ยอมให้นางประดับเป็นคนซื้อไปคนเดียว
ส่วนวันที่สลากหายไปคือ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน
สถานที่หายคือวัดบางขวากครับ
วันนั้นนางประดับไปทำหน้าที่เป็นแม่ครัว
ไปช่วยงานศพญาติซึ่งเป็นวันเผาศพด้วย
ก็จะอยู่ในครัวแล้วก็เดินไปเดินมาระหว่างครัวกับสาราที่ตั้งศพ
คาดว่าจะทำหายช่วงเที่ยงหลังถวายเพลงพระ
ก็ออกไปบอกทุกคนที่อยู่ในงาน
ว่าใครเนี่ยเจอบ้างเขาทำหายให้เอามาคืน
ขณะเดียวกันก็เดินหากันจ้าละวันแต่ก็ไม่เจอ
ทีนี้มีภาพในกล้องวงจรปิดของวัด
แสดงให้เห็นว่าคุณยายเดินไปเดินมาระหว่างครัวจริง
สาราที่บำเพ็ญตั้งกุศลศพ
อยู่ในงานด้วยก็เดินไปเดินมาเช่นเดียวกัน
เหมือนกับคุณยายนะครับเพราะว่าไปช่วยงานศพเหมือนกัน
เนื่องจากว่าทั้งคู่นั้นเป็นเครือญาติกันเหมือนกัน
คือรู้จักกันมาก่อน อันนี้เป็นภาพนะที่คุณทัศนัยเล่า
คือบ้านเขาบอกว่าสองคนนี้บ้านอยู่ห่างกันไม่เกินหนึ่งกิโลเอง

แต่ว่าในกล้องวงจรปิดไม่ได้สามารถเห็นว่าสลากนั้นหล่นตรงไหน
แล้วใครเป็นคนเก็บเห็นแต่คนเนี่ยเดินไปเดินมานะฮะ
หลังทราบว่าตัวเองนั้นถูกรางวัลที่หนึ่งเพราะว่าคุณยายเขาจำเลขได้
เลขท้ายศูนย์ศูนย์ห้าด้วยก็ไปแจ้งความ
อีกทั้งยังพบว่านางพรทิพย์ไปลงบันทึกประจำวัน
เช่นกันว่าตัวเองเนี่ยถูกรางวัลที่หนึ่งซึ่งมันเป็นสลากเดียวกันกับที่คุณยายทำหายไป
นอกจากนี้ก็ยังมีนายสกลเศรษฐภัยบูลครับ
ซึ่งเป็นคนขายลอตเตอรี่ให้กับคุณยายที่ถูกรางวัลนี่แหละนะฮะ
เขาบอกว่าเขาจำได้ว่าคุณยายเป็นคนซื้อไปเพราะว่าเป็นคนรู้จักกัน
ก็เลยจำสิ่งที่คุณยายซื้อได้ชัดเจนทีเดียว
ก็มีคนมีพยานหลายคนนะคะที่มาร่วมยืนยันด้วย
ส่วนความคืบหน้าขณะนี้ก็อยู่ในขั้นตอนของการรวบรวมหลักฐานแล้วก็สอบปากคำพยานอีกหลายปากทีเดียวนะคะ
ที่นางประดับเนี่ยอ้างถึงไม่ว่าจะเป็นนายสกลเศรษฐภัยบูลย์คนขายลอตเตอรี่
ซึ่งให้การว่านางประดับแล้วก็เพื่อนซื้อลอตเตอรี่ไปจริง
แล้วก็ยังมีต้นคั่วเลขรางวัลดังกล่าวที่หายไปด้วยนะคะ

ตอนนี้ทำหนังสือขอความร่วมมือไปถึงสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล

ส่งกองพิสูจน์หลักฐานตรวจ ดี เอ็น เอ และหารอยนิ้วมือค่ะ
เพื่อรวบรวมเอกสารหลักฐานทั้งหมด
หากมีความน่าเชื่อถือนะคะ
แล้วก็มีความน่าเชื่อว่าคดีเชื่อมโยงกัน
ก็จะออกหมายเรียกนางสาวพรทิพย์มาแจ้งข้อกล่าวหา

หรือว่าลักทรัพย์แล้วก็จะต้องไปสอบปากคำนางสาวพรทิพย์อีกครั้งด้วย
ต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้นะครับทีมข่าวของเราไปคุยกับทางตำรวจมา
เรื่องของคดีความเพราะว่ามันเกิดขึ้นหลายคดี
ถ้าคุณผู้ชมไปเก็บลอตเตอรี่มาได้
แล้วอันนั้นมันถูกรางวัลอะไรก็ตาม
แล้วคุณผู้ชมไปเอาลอตเตอรี่นั้นไปขึ้นเงินรางวัล
เป็นของตนเองโดยที่คุณไม่ได้เป็นคนซื้อมา
แล้วถ้าเจ้าของเขารู้ไปแจ้งความ
และสามารถพิสูจน์ทราบได้นะครับว่าอันนี้เป็นของอีกคนนึง
โดยต้องตรวจสอบเรื่องของลายนิ้วมือ
ถ้าพิสูจน์ทราบได้คุณที่เป็นคนเก็บไปถูกจับ
ในข้อหายักยอกทรัพย์หรือว่าลักทรัพย์นะครับ

ไม่ใช่ว่าไม่ผิดนะถ้าไปเอาของเขามาแล้ว
พิสูจน์ได้ว่าเป็นของคนอื่นคุณถูกจับนะ

ว่าไปลงบันทึกประจำวันว่าคุณเก็บได้
ถ้าไม่มีคนมาเอาเนี่ยคุณถึงจะสามารถ

เราเก็บได้แบบนั้นนะครับ

วันนี้ผู้สื่อข่าวก็ไม่พบตัวครับแต่ว่ามีความเคลื่อนไหว
หลังจากเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยเดินทางไปแจ้งความกับกองบังคับการห้ากองปราบรามเรียบร้อยแล้ว
วันนี้ก็เดินทางไปร้องขอความเป็นธรรมกับพันธุ์ตำรวจเอกนิมิตแสงอรุณ
รองผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดสุพรรณบุรี
ขอเปลี่ยนพนักงานสอบสวนเพราะว่าไม่มั่นใจในการทำคดีนี้ของตำรวจที่ภูทรสามชุก
พันธุ์ตำรวจเอกนิมิตรก็ให้ตั้งพนักงานสอบสวนขึ้นมาใหม่ครับ
ส่วนนางพรทิพย์คนที่นำสลากไปขึ้นเงินตอนนี้ไม่อยู่บ้านแล้วนะฮะ
พ่อแม่ก็บอกว่าไม่สามารถติดต่อได้เหมือนกันไม่รู้ไปไหน
หลังจากนี้ไปตำรวจจะมีการออกหมายเรียกนะฮะซึ่งจนถึงตอนนี้ก็ยังไม่สามารถเข้ามาให้ปากคำ
มีเพียงพ่อที่เดินทางไปแทนเท่านั้นก็ต้องรีบดำเนินการ
เพราะว่าอีกไม่กี่วันก็ถึงงวดใหม่สิบหกธันวาคม

ถ้ายังเคลียร์งวดนี้ไม่ได้เนี่ยไม่รู้งวดหน้าจะมีคนทำหายอีกหรือเปล่า
อืมแต่ดิฉันซื้อไว้แล้วแล้วก็เก็บไว้อย่างดีด้วย

บางคนสลักเขียนชื่อเลยครับหลังสลากนะครับ
บางคนถ่ายภาพทั้งภาพสลากแล้วก็ภาพคนขายว่าเราซื้อมาจริง

ค่ะคุณผู้ชมจะมีวิธีที่จะรักษาสลากกินแบ่งรัฐบาล
ว่าลอตเตอรี่ของตัวเองอย่างไรเนี่ยแบ่งปันกับเราได้
ของผมนะใส่กระเป๋ารูดซิปเก็บเอาไว้เลยครับ

ค่ะเก็บเอาไว้อย่างดีนะคะ